ชมรมนักปั่นจักรยานแล้วก็เป็นชมรมผู้สูงอายุ
ท่านเสียชีวิตอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะคะชื่อว่าคุณมงคลงามแสงแข
พอเสียชีวิตแล้วเนี่ยคือก่อนเสียชีวิตเนี่ยท่านมีความประสงค์
ว่าอยากมอบร่างของตัวเอง
ให้กับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลเชียงใหม่อุทิศให้ไปเป็นอาจารย์ใหญ่
ทีนี้เนี่ยก็มีการส่งมอบถูกไหมเนี่ยรถของมชโรงพยาบาลที่เชียงใหม่มารับค่ะ
แล้วปรากฏว่างานนี้แน่นอนนะคะว่าคุณพ่อมงคลเนี่ย

ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานักปั่นจากชมรมผู้สูงอายุ

มาร่วมกันปั่นจักรยานกว่า ห้าสิบ คัน
ศพเนี่ยตอนแรกตั้งอยู่ที่บ้านศพนะเขาเรียกบ้านศพ
ในพื้นที่บ้านหวายดอนมูลตำบลจำปาหวาย

ปั่นจักรยานผู้สูงอายุสักประมาณกว่าห้าสิบคัน
ปั่นจักรยานนำหน้าขบวนรถตู้จากโรงพยาบาลมชนะคะ
รถตู้นิสันสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียน
พพึ่งหอหีบหกเจ็ดศูนย์ห้าเชียงใหม่ค่ะ
ปั่นจากบ้านที่จัดงานศพไปตามถนนในหมู่บ้าน
จนถึงถนนสี่แยกพระอุบาลี
ระยะทางก็สักประมาณกว่าสิบกิโลเมตร
จากนั้นเจ้าหน้าที่ของคณะแพทยศาสตร์
โรงพยาบาลเชียงใหม่ก็รีบนำร่างของคุณพ่อมงคล

ทีนี้คุณถ้ามาทั้งที
วันมาส่งอาจารย์ใหญ่ด้วย

ทะเบียนรถตู้จากบชที่มารับร่างอาจารย์ใหญ่ไปนะคะ
แล้วก็คุณพ่อมงคลที่เสียชีวิตเนี่ยท่านอายุเจ็ดสิบเก้าปีไงนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วจัดไปหนึ่งตุลาคมอย่าให้เสีย
ได้หลายคู่เลยเท่าที่คุณพูดมานะ